ศึกที่เป็นคู่อริสัตรูกันตลอดชาติไป
นี่คือศึกปะทะเดือดระหว่างตุ๊กแก่และงูเขียว
งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป
ว่าใครได้เปรียบอยู่ตอนนี้
ไม่ต้องบอกผมก่อนอันนี้งูหรือยางยืด
ฉันตอนแรกดิฉันมองเหมือนกันว่ามันเหมือนเชือกอะ
เชือกกล้วยหรืออะไรอย่างนี้ เหมือน โอ้ตายแล้ว

แล้วแบบเด้งดึงเด้งดึงอะ

เอ้ยปล่อย เอ้ย ลงไม่ได้ เอ อ

คือมันเป็นศึกที่แบบสมศักดิ์ศรีและเป็นคู่อาริกันมาตลอดกาลนะคะ
เป็นศึกปะทะระหว่างตุ๊กแก่กับงูเขียว
สองตัวเนี่ยมันสู้กันแบบไม่ว่าจะเจอกันตอนไหนที่ไหน

คลิปนี้เจ้าของคลิปเขาโพสต์เอาไว้นะ

เปิดมาห้อยต่องแต่งเป็นคุณคุณตกใจปะล่ะ
เช้ามาเปิดประตูบ้านแบบเว้ย

เขาก็เลยคนถ่ายคลิปก็เลยต้องแบบ

ศึกนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ

เราไปลุ้นผลการต่อสู้ในครั้งนี้

ฉันไม่ค่อยกล้ามองคุณอธิบายสิว่าหลังเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้น
คุณดูงูเขียวมันอาจจะดูเหมือนได้เปรียบ
แรกดิฉันคิดว่างูเขียวมันรัดตุ๊กแก่แต่ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ใช่คืองูเขียวรัดตุ๊กแกอยู่ดูเหมือนได้เปรียบแต่คุณดูดี

ตุ๊กแกงับคองูเขียวอยู่ด้วย

โอ้โหสู้กันแบบว่าถึงพริกถึงขิงจริง

คุณค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนอ
เขาเรียกอะไรเป็นวัฒนาจักรชีวิตวงจรของสัตว์เขา

สองนักล่าเนอะที่มันเป็นศัตรูกันตามธรรมชาติ

มันเป็นปรากฏการณ์ที่บางคนอาจจะเคยเห็นแหละ
บางคนอาจจะเคยไม่เคยเห็น
แต่ว่าเนี่ยที่ตุ๊กแกกำลังกัดกับงูเขียวอยู่ครั้งนี้
ขอบคุณที่ถ่ายจนวินาทีสุดท้ายมาฝากเรา
เขาถ่ายตั้งแต่ตอนเช้าตื่นมา

โอ้โหนานขนาดนั้นเลย

เอาก็ดิฉันก็ไม่รู้ก็พูดไปงั้นแหละ
เอาเป็นว่านานพอควรต้องใจแข็งด้วยที่ยืนดูได้นะ
แต่ว่าแปลกดีเราก็มาดูกันนะคะ